ความวุ่นวายภายในภักดิ์พลังประชารัฐถูกจับตามอง
รวมถึงความวุ่นวายในส่วนของพักร่วมรัฐบาล

ว่าใครเป็นใครจะได้ตำแหน่งอะไร
พักเล็กพักน้อยพักจิ๋วน้อยใจอะไรอย่างไร
ก็ต้องมีความเคลื่อนไหวในสัปดาห์นี้
มาดูภายในมุ้งเดียวกันก่อน
หรือหลายคนเรียกว่าเป็นหลายมุ้งในพักนี้
มันเหมือนกับว่ากลายเป็นหลายภาคด้วยนะ
เออนะฮะแบ่งภาคด้วยแบ่งมุ้งด้วยนะครับ
สำหรับภักดิ์พลังประชารัฐ
ล่าสุดนะครับสสพักร่วมรัฐบาล
แล้วก็สสพลังประชารัฐ

บอกว่าไม่เคยตอบรองเรื่องของตำแหน่งใด
ในการเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐนะครับ
รวมถึงนายสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำกลุ่มสามมิตร
ที่ขออย่าให้มีความพยายามกวนโครนในน้ำ
ทำให้น้ำมันขุ่นนะครับ
นายสมศักดิ์เทพสุธินแก่นนำพลังประชาบรัฐ
รวมถึงเป็นแก่นำกลุ่มสามิตร
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
มีเนื้อหาใจความแบบนี้ครับ
บอกว่ามีคนบางกลุ่มพยายามสร้างประเด็นทางการเมือง
ให้สังคมเข้าใจว่าการจัดสรรคณะรัฐมนตรี

เป็นตัวตั้งตัวตีเป็นตัวปัญหาเลย

บอกว่าไม่เคยเข้าไปต่อรองตำแหน่ง
แต่ก็มีความพร้อมมีสมองทำงานได้ทุกตำแหน่ง
พร้อมขอให้การตั้งรัฐบาลเป็นหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์
อย่าให้มีความพยายามกวนโครนในน้ำ

เพราะนักการเมืองที่ดีต้องมีความจริงใจ
ทั้งต่อหน้าและรับหลังประชาชน
นี่นะครับคือคุณสมศักดิ์เทพสุธิน

แล้วก็เรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีที่ตัวเองจะได้รับ
ตอนแรกที่เห็นว่าจะจองรัฐมนตรีเกษตรไว้
แต่ตอนนี้เป็นรัฐมนตรียุติธรรมแทนเนี่ยนะครับ

และจากรายงานข่าวที่ว่ากลุ่มสสพักพลังประชารัฐภาคใต้
ไม่พอใจพักที่ไม่จัดสรรตำแหน่งใด

ทั้งที่ได้สอสอภาคใต้ถึง สิบสาม คน
พร้อมมีการเตรียมเสนอขอโคต้ารัฐมนตรี
ให้กับพันเอกสุชาติจันทรโชติกุล
หัวหน้าทีมเลือกตั้งภาคใต้
แล้วก็เตรียมเปิดที่ทำการของกลุ่มด้ามขวานไทย

นายอาดิลัน อาลีอิสฮอ
สสยะลาก็ระบุข่าวดังกล่าวว่า
อาจจะเป็นความเข้าใจคาดเคลื่อน
เนื่องจากสอสอในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ของพักสามคนไม่ได้พูดคุยกัน
ก็ต้องเคารพในความเป็นนายกรัฐมนตรี

ที่จะเป็นผู้พิจารณาคนที่เหมาะสม
ในการบริหารบ้านเมืองในการนั่งตำแหน่งใดนะครับ
พร้อมยืนยันว่าตัวเองเป็นหนึ่งในสิบสามสส.
ที่ไม่มีส่วนร่วมกับภาคใต้

ที่ไม่มีส่วนร่วมกับการต่อรองตำแหน่งด้วยซ้ำนะครับ
เมื่อวานก็เรียกว่าสั่นสะเทือนออกมา
หลังจากที่มีสอสอของภาคใต้เขา
ได้ออกมาแถลงว่าเหมือนน้อยอกน้อยใจ
ทางภาคใต้ไม่ได้รับตำแหน่งใดนะครับ
เมื่อวานก็มีการโพสต์ถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
จะทำหน้าที่ให้เหมือนวันเลือกตั้ง
ยืนยันการทำหน้าที่ตามนโยบายที่ให้ไว้กับประชาชน
โดยไม่ได้มีแบ่งแยกว่าเป็นภาคอะไร
อย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ครับ
พักจะทำหน้าที่เพื่อประชาชนทุกคนทั่วประเทศ

จะเป็นการเคลียร์ใจอะไรยังไงก็ต้องติดตามดู
ในส่วนของพลังประชารัฐต่อไปนะครับ
ความเคลื่อนไหวของนายชัชวานคงอุดม

หัวหน้าพักพลังท้องถิ่นไทยออกมาปฏิเสธแล้วนะครับ
บอกว่าไม่ได้ร่วมกับพักรักผืนป่าประเทศไทย

แม้ว่าพักพลังท้องถิ่นไทยเอง

แล้วก็พักผืนป่าประเทศไทยเขาได้สอสอสองเสียง
แล้วก็คุณดำรงพิเดชก่อนหน้านี้เขาออกมา

และทีนี้มันก็สะเทือนไปถึงพักที่ได้สอสอสามเสียง

พลังท้องถิ่นไทยไม่ออกมาเรียกร้องอะไรเลยเหรอ?
คุณชัชวานคงอุดมเขายืนยันว่า
การที่จะไปรวมกับพักผืนป่าประเทศไทย
ในการเรียกร้องขอตำแหน่งไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะจะยังร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชาบรัฐ
อย่างไม่มีเงื่อนไขและไม่มีการเปลี่ยนแปลง
และขึ้นอยู่กับภักดิ์พลังประชารัฐจะพิจารณา
หากมีตำแหน่งที่เหมาะสมก็ยินดีส่งบุคคลไปร่วมงานด้วย
พร้อมกับมองว่าหากยังมีการเรียกร้องกันไปมา
อีกสองเดือนก็จะไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้

บอกว่าคุณดำรงพิเดชเขาก็ถนัดเรื่องของป่าไม้อยู่แล้ว
เขาก็มีความหวังในเรื่องของการเข้าไปทำงาน

แต่เอ๊ะทำไมกระทรวงทรัพย์ถึงตกไปอยู่ในโคต้า
ของทางลูกท็อปนะคะแล้วคุณใช่คุณดำรงพิเดช
ก็เลยมีการออกมาแถลงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาช่วง สิบ โมง

เดี๋ยวเรื่องนี้ติดตามกันต่อด้วยนะคะ